คุณผู้ชมฮะถ้าผมเรียกคุณอาริยาว่าแม่จ๋า
ถ้าเกิดดิฉันเรียกคุณว่าพ่อจ๋านี่คือมีความสัมพันธ์ในครอบครัว

คือหนุ่มรอปภคนหนึ่งนะคุณอายุสี่สิบแปดปีเนี่ย
ไปเจอผู้หญิงในเฟสในโซเชียล
แล้วทีนี้คุยกันไปคุยกันมาโอ้โหตกลงว่าเราจะเรียกกันพ่อจ๋าแม่จ๋า
หนุ่มรอปภก็เรียกแม่จ๋าแม่จ๋าเป็นยังไงบ้าง

อีกฝั่งก็เรียกได้จ้ะพ่อจ๋าอย่างนู้นอย่างนี้คุย
ถ้าเกิดคุณพูดมาขนาดนี้คือเท่ากับว่าเขาเป็นแฟนกัน

เขาก็เหมือนแบบว่าโอ้โหอยากเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
แต่มันปรากฏเรื่องราวที่มันแบบโอ้โห
ทำให้หนุ่มรอปภคนนี้รู้สึกว่าผิดหวังในชีวิตมาก

พี่รอปภคนนี้คือพี่บุญชูใจเที่ยงอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวบ้านหมู่ห้าตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
นี่ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนเลยไปแจ้งความเลย

คนที่เรียกพี่รอปภว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าเนี่ยนะ
กลายเป็นพ่อจ๋าแม่จ๋าแหมมาหลอกกันจ้าจ๋าแบบนี้นะฮะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งผู้หญิงอ้างว่าทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่กรุงเทพ
ทีนี้ก็พูดคุยกันสนิทสนมแม้ไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะคุณ

เบอร์โทรแชทไลน์วีดีโอคอลหากันทุกวันนะฮะ
จ๋าแม่จ๋าเนี่ยรักมากนะฮะ
ฝ่ายหญิงเขาแสดงออกว่ามีใจอย่างที่บอกไปเขาเรียกแทนตัวเองว่าแม่
แล้วก็เรียกผมว่าพ่อเป็นแม่จ๋าพ่อจ๋า
เราก็โสดไอ้เราก็ตัวคนเดียวนะฮะ
ส่วนฝ่ายหญิงเขาก็บอกเขาก็โสดเขาตัวคนเดียวเหมือนกัน
นี่ก็เลยเกิดเป็นความรักอยากมีครอบครัว

ฝ่ายผู้หญิงโทรมาหาด้วยน้ำเสียงเศร้า
บอกว่าพ่อจ๋าต้องการนำเงินไปถ่ายสร้อยคอทองคำหนัก
ราคาหมื่นเจ็ดจ้ะพ่อจ๋าพ่อจ๋าช่วยถ่ายให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
แล้วก็จะมาเจอหน้าไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะ
ถ้าหลอกเนี่ยเดี๋ยวแม่จ๋าตายโหงเลย
มีการสาบงสาบานด้วยเหรอ ใช่ฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะได้มาเจอหน้ากัน
แล้วก็ถ่ายรูปสร้อยทองที่เอาไปจำนำไว้
แต่ว่าต้องไปถ่ายถอนด้วยเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ทีนี้พ่อจ๋าหรือคือพ่อบุญชูเนี่ยทำไงคุณ
จังหวะนั้นนะเงินเดือนออกพอดีคุณ

ก็เลยรีบโอนเงินทั้งหมดไปให้
ทั้งที่ไม่เคยเจอตัวสุดท้ายฝ่ายหญิงหายจ้า อุ้ย
แม่จ๋าหายจ๊ะนะฮะติดต่อไม่ได้เลยจ้า
โทรศัพท์ก็ปิดเครื่องมั่นใจเลยว่าถูกหลอกแล้ว
นี่มีสลิปเงินโอนไป หมื่นเจ็ดพัน นะฮะ
หลังเกิดเรื่องนายบุญชูไปไม่เป็น
โดนเทหมดกันเลยหมดแรงกายหมดแรงใจ
เหมือนคนอกหักละคุณลาหยุดงานสามวันนะฮะ
ก็ทีนี้เครียดมากเพราะเงินเดือนหมดเกลี้ยงบัญชีเลยคุณ
เงินจริงต้องเอาไปดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียง

ส่วนค่าน้ำค่าไฟก็ยังไม่ได้จ่ายกำลังจะถูกตัดแล้ว ค่ะ
หลังจากนั้นเป็นยังไงคุณอาการเป็นแบบนี้เลย
ไม่มีเงินซื้อข้าวที่สำคัญคือ
กินไข่วันละหนึ่งฟองมาสามวันแล้วคุณ

บากหน้าไปขอยืมเงินเพื่อนร่วมงานห้าสิบบาทเอาไปเติมน้ำมัน

พื่อจะมาแจ้งความต้องเติมน้ำมันรถก่อน
มาแจ้งความที่สพเมืองระยองแต่ต้องผิดหวังซ้ำอีก
เพราะตำรวจบอกว่าไม่สามารถรับแจ้งความได้
เนื่องจากเป็นการให้โดยเสน่หา

ให้กันด้วยความเต็มใจจึงไม่เป็นคดี
คุณผู้ชมฟังพ่อจ๋าเขาหน่อยนะฮะ
ทางตำรวจเขาก็ไม่รับแจ้งเขาบอกว่า

เป็นเรื่องของด้วยความเสน่หาอะไรก็ไม่รู้เขาหรอก
แต่จริงมันไม่ใช่ผมเดือดร้อนนะ
ผมก็บอกตำรวจแล้วว่าเดือดร้อนตั้งค่าเช่าห้องค่าอะไรค่าจิปาถางผม แต่ทางตำรวจเขาบอกว่ามันเรื่องของความเสน่หา เออแต่ไม่รับแจ้ง แล้ววันนี้ก็เลย ความเสน่หา ครับ
จ๋าบุญชูบอกว่าอยากให้ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายแม่จ๋าเนี่ยนะ
เห็นใจหน่อยว่าพ่อลำบากมากจะได้สงสารโอนเงินกลับมาคืนหน่อย
แล้วพ่อจะให้อภัยทั้งหมดเพราะยังไงก็รักเหมือนเดิม
แต่คุณฮะอ้อยเข้าปากช้าง
เนื้อเข้าปากเสือแล้วเขาจะยอมคายออกมาไหมล่ะ

อันนี้โดนมิจฉาชีพหลอกแน่ละคุณ
โอ้โหทำกับพ่อจ๋าบุญชูได้แบบนี้นะคุณ